คุณผู้ชมคะกลับมาอยากให้คุณผู้ชมได้ดูต่อเนื่องเลยค่ะ
จากที่เมื่อสักครู่นี้คุณวิมวลวันผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานมาจากที่แยกดินแดงนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
พยายามที่จะกระชับพื้นที่กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณนั้น
เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ที่อยู่อีกมุมนึง
แต่อยู่ในบริเวณเดียวกันว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
คุณสิริวัลอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะรายงานได้เลยค่ะ
ค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะตอนนี้นะคะที่ฉันอยู่ตรงสะพานลอย
ตรงหน้าห้างเซ็นเตอร์วันนะคะที่จะมุ่งหน้าไปทางสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
ภาพข้างหน้านะคะที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
ก็จะเป็นกลุ่มมวลชนค่ะกลุ่มหนึ่งนะคะ
กำลังจะเผชิญหน้ากับกลุ่มของตำรวจควบคุมฝุงชนนะคะ
ที่อยู่ตรงสะพานข้ามแยกตรงสามเหลี่ยมดินแดงอะค่ะซึ่งจุดนี้นะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะได้มีการจุดไฟเผานะคะ
ถ้าเราเห็นนะคะจะเห็นกองเพลิงที่ใกล้ที่จะดับแล้วค่ะ
อยู่ข้างหน้าค่ะซึ่งก็เป็นการเผา หุ่นนะคะ
เผาหุ่นผ้าสีขาวที่ทางกลุ่มเนี่ยจะมีการนำมาในการชุมนุมวันนี้ค่ะ
ส่วนบนกลางสะพานนะคะก็จะเป็นการตั้งแถวของตำรวจควบคุมฝูงชน
ที่ตั้งแถวอยู่แนวกลางสะพานเลยนะคะก็
ก่อนหน้านี้ก็มีการยิงแก๊สน้ำตาลงมาเป็นระยะห่างนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีการยิงแก๊สน้ำตานะคะแต่ได้มีการส่องไฟเลเซอร์ลงมาหากลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
แล้วก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ไม่ได้กลัวนะคะก็เดินขึ้นไปกลางสะพาน
เหมือนที่เราเห็นภาพอยู่ตรงหน้าจอนะตอนนี้ค่ะคุณเข็มมาสอนคุณภาคภูมิค่ะ
ค่ะคุณสิริวัลอยากให้รายงานเพิ่มเติมนิดนึงคือภาพที่เห็นตอนนี้คือเห็นเจ้าหน้าที่ตั้งแถวอยู่กลางสะพาน
อีกมุมหนึ่งคือกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็เดินขึ้นไปแล้วยังทยอยเดินขึ้นไปนี่
เดินขึ้นไปนิดนึง เออนี่นะคะ เดินขึ้นไปมีการเดินเข้าไปหาทางตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
คุณเข็มมาสอนค่ะในระยะที่ไม่ห่างกันมากเลยนะคะในระยะที่ ใกล้กันก็เกือบจะมากเลยค่ะ
แล้วก็มีการจุดผู้จุดจุดผู้ไฟค่ะคุณคุณภาคภูมิค่ะ
มีการจุดพลุไฟขึ้นบนอากาศ แล้วก็หันหน้าไปทางแถวของตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
แล้วก็ตรงตีนสะพานนะคะซึ่งจุดนี้เนี่ยจะอยู่ตรงตีนสะพานค่ะ
จะอยู่ตรงจุดเชิงตีนสะพานเชิงหน้าสวนสันติภาพเลยค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
คุณคุณสิริวัลเมื่อล่าสุดเนี่ยที่ช่วงเย็นเย็นค่ำก่อนหน้านี้
ทางผู้ชุมนุมบอกว่าจะถอยร่นไปอนุโสรีชัยสมรภูมิอีกครั้งเนี่ย
ตกลงแล้วสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้เขามีจุดประสงค์หรือว่าจะมุ่งหน้าไปทางไหนฮะ
คือก่อนหน้านี้นะคะอย่างที่เราได้เกาะติดบรรยากาศมานะคะ
จะเห็นว่าตรงจุดแยกดินแดงนั้นนะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ไม่สามารถที่จะฝาแนว ตู้คอนเทนเนอร์ของตำรวจได้ค่ะ
คุณภาคภูมิค่ะแล้วก็มีการเผชิญหน้ากันอยู่สักระยะหนึ่งนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ก็ได้มีการตะโกนส่งเสียงกันนะคะบอกว่าให้ถอยมาตั้งหลักที่
อนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะจนถึงตอนนี้นะคะ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ยังคงรวมตัวกันกระจัดกระจายอยู่ใน
อนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะอยู่ตามเกาะกลางบ้างนะคะ
แต่ว่ามวลชนบางส่วนที่เป็นมวลชนด่านหน้านั้นนะคะ
อย่างที่เราเห็นภาพณตอนนี้นะคะก็กำลังเผชิญหน้าอยู่กับ
ตำรวจควบคุมฝุงชนนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการยิงแก๊สน้ำตา
เข้าหากลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะคะคุณภาคภูมิ
ควันออกมาตรงนี้แล้วนี่คือแก๊สน้ำตาใช่ไหมฮะ
เป็นการยิงแก๊สน้ำตาเพื่อที่จะเหมือนจะสกัดให้ถอยร่นลงไปจากจุด
ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีอยู่ในทุกจุดเลยใช่ไหม
ทั้งอนุโสรีชัยสมรภูมิหรือว่าแถวแยกดินแดงหรือว่าจุด

คือตอนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยได้กระจายไปนะคะ
คุณภาคภูมิค่ะเท่าที่เราได้สังเกตสังเกตเอ่อ
หน้าจุดที่อนุสาวรีนะคะก็มีตำรวจเนี่ยประจำอยู่
บนสะพานตรงข้ามแยกสามเหลี่ยมดินแดงหนึ่งจุดนะคะ
แล้วก็จุดที่สองเนี่ยบางส่วนเนี่ยค่ะได้มีการขับรถ คุณสิริวัลที่เห็นไฟไฟนี่คืออะไรฮะ ค้าง ค้างภาพไว้ตรง
เพลิงลงไปเพิ่มในกองไฟอีกนะคะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะ
หลังจากตอนแรกเนี่ยกองเพลิงนะคะกองเพลิง
กองเพลิงที่เราเห็นตอนแรกเนี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะค้างภาพให้ดูนะคะ
ภาพของกองเพลิงจากกองเพลิงจากตอนแรกเนี่ย
กองเพลิงเนี่ยมันก็ใกล้จะดับลงไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้เนี่ย
ก็เหมือนจะมีการโยนเชื้อเพลิงลงไปเพื่อให้เพลิงเนี่ยได้อ่า
ปะทุเพิ่มเพิ่มเชื้อเพลิงเข้ามาอีกค่ะ
กองเพลิงก็ ลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณภาคภูมิ
คือถ้าดูจากภาพแล้วเนี่ยการเคลื่อนขบวนของเขาก็จะใช้จักรยานยนต์
เห็นตรงนี้เป็นหลักใช่ไหมฮะใช่ค่ะก็จะใช้ขบวนรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
บีบแตรแล้วก็ขับวนไปวนมากลับไปตรงอนุสาวรี
ตรงใจกลางอนุสาวรีนะคะแล้วก็กลับมาตรงที่เชิงสะพาน
ตีนสะพานตรงหน้าสวนสันติภาพอะค่ะค่ะเชิงสะพานตรงนี้เนี่ย
ภาพซ้ายมือที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะจะเห็นกองไฟไม่ใช่แค่กองเดียว
จะเห็นอยู่สองหย่อมเห็นปลายด้านบนด้วยคือมันจะมีหย่อมอยู่อย่างนี้
ใช่ค่ะ หลายจุดไหมคะมันจะมีหย่อมอยู่ตรงใกล้กับ
ใกล้กับสัญญาณไฟจราจรไฟแดงตรงนู้นตรงใต้เกือบเกือบใต้สะพาน
อีกค่ะคุณเขมมาสอนค่ะมันจะมีกองเพลิงอยู่สองจุดนะตอนนี้
โอ้โห ก็ คือตอนนี้เราก็จะได้ยินเสียงการบีบแตรของรถจักรยานยนต์
ของกลุ่มผู้ชุมนุมต่อเนื่องนะคะก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
อย่างที่คุณสิริวัลรายงานว่าเจ้าหน้าที่ก็มีการใช้แก๊สน้ำตา
ถึงแม้ว่าจะใช้แก๊สน้ำตาแต่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ถอยร่นมาใช่ไหมคะ
คุณสิริวัลใช่ค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอย่างที่เราเห็นภาพนี้นะคะ
คุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะก็จะขี่มอเตอร์ไซค์วนไปนะคะ
แล้วก็ไปส่งเสียงตะโกนแล้วก็เสร็จแล้วก็ขี่มอไซค์วนกลับมานะคะ
ขณะที่ตำรวจที่อยู่บนสะพานก็มีการส่องไฟเลเซอร์สีเขียวลงมาเป็นระยะ
ค่ะเข้าหาทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ คุณสิริวัลครับเอาณขณะนี้เนี่ย
เอาละวันนี้การชุมนุมของกลุ่ม ผู้ชุมนุมที่นำโดยกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ย
เขาก็ประกาศยุติการชุมนุมตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีแล้ว
แกนนำในพื้นที่ก็คงจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะ
เพียงแต่ว่าณขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมที่หลงเหลืออยู่เนี่ย
พอมีการเคลื่อนไหวลักษณะแบบนี้ในแต่ละครั้งหลังการชุมนุมที่มีการประกาศยุติไปแล้วเนี่ย
อย่างณปัจจุบันนี้เป้าหมายของเขาเนี่ยเขาได้ประกาศกันไหมฮะ
ในช่วงเวลาที่อยู่กันนะขณะนี้ว่ามีเป้าหมายหรือจุดประสงค์
ณขณะนี้แบบไหนอะไรยังไงหรือต้องการจะไปที่ไหน

คือเป้าหมายเนี่ยคุณภาคภูมิค่ะถ้าเราประเมินสถานการณ์จากเมื่อการชุมนุมเมื่อช่วงสองสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะคุณภาคภูมิ
ก็คือเมื่อแก่นำหลักที่จัดการชุมนุมได้ประกาศยุติการชุมนุม
แต่ก็ยังมีมวลชนบางส่วนนะคะที่ยังไม่ได้ยุติค่ะ
ก็ยังคงที่จะต้องการที่จะ เข้ากับเผชิญหน้ากับตำรวจนะคะ
ก็ยังมีการรวมกลุ่มกันอย่างที่เราเห็น
อย่างตอนนี้นะคะก็จะมีกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์ขับวนไปวนมา
แล้วก็พยายามที่จะโยนประทัด ไปทางฝั่งตำรวจ
แล้วก็ฝั่งตำรวจเนี่ยก็มีการยิงแก๊สน้ำตาเข้ามาหาทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ

ซึ่งตอนนี้สังเกตจากตาของดิฉันเลยนะคะคุณภาคภูมิค่ะ
ถ้าเป็นกล้องเนี่ยอาจจะเห็นแสงไฟไม่ชัดนะคะ

จะมีแสงประกายไฟ ตรงมาจากทางฝั่งตำรวจนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคาดว่าตำรวจควบคุมฝุงชนนะคะ
จากว่าจะอยู่บนสะพานแล้วนะคะคุณภาคภูมิครับ
น่าจะประชิดมาด้านถนนแนวราบด้วยนะคะ
ตรงหน้าสำนักงานปปศตอนนี้น่าจะมาถึงตรงสามเหลี่ยมดินแดงแล้วค่ะ

จีโน่ใช่ไหมคะก็จะเป็นรถจีโน่
ใช่ค่ะก็จะมีรถจีโน่ตามมา
เห็นเจ้าหน้าที่เริ่มขยับขยับเข้ามาเรื่อยทีละน้อยใช่ไหมคะ
ทั้งด้านล่างสะพานแล้วก็ที่บนสะพาน
ก็จะต้องลุกคืบเข้าไปในจุดที่มีผู้ชุมนุมอยู่
แล้วก็ไปเคลียร์พื้นที่เป็นจุดจุดไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็คาดว่าเดี๋ยวก็คงจะตีวงล้อมกลับเข้ามาในอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
เหมือนเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
ตีวงล้อมกลับมาจนกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยได้แยกไปทางฝั่งราชวิถี
แยกทางฝั่งพญาไทยแต่ว่าเดี๋ยวเราดูสถานการณ์คืนนี้ก่อนนะคะ
เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยืดเยื้อนะคะ
นี่คือภาพสถานการณ์ในจุดเดียวกันแต่ว่าเรามีทีมข่าวของเราอยู่สองมุมนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะเห็นการขยับลุกคืบเข้ามาในพื้นที่เพื่อขอคืนพื้นที่ของทางเจ้าหน้าที่
ส่วนทางฝั่งผู้ชุมนุมเนี่ยก็จะใช้จักรยานยนต์เป็นหลักนะครับในการเคลื่อนตัวไปตามจุดต่างๆ
แล้วก็จะมีเปลวไฟแสงไฟที่เขานี่ฮะ เหมือนกับพยายามจะโยนเชื้อเพลิงอะไรเข้ามาเพิ่มเติมด้วย
คุณสิริวัลรายงานให้เราได้ติดตาม ได้ค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิคะตอนนี้เนี่ยแถวของตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยได้ประชิดเข้ามาแล้วนะคะจนถึง เชิงสะพานแล้วนะคะ
ใกล้จะถึงกับกองไฟแล้วค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะตรงหน้าจอที่เราที่คุณผู้ชมเห็นพร้อมกันกับดิฉันตอนนี้ค่ะ ครับ
นะคะ ครับ ประชิดมาทั้งถนนข้างล่างแล้วก็บนสะพานเลยค่ะค่ะครับ
อันนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะเราก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไป
ตอนนี้เนี่ยถ้าดิฉันหันหลังหันหน้าเข้าไปทาง
อนุสาวรีชัยสมรภูมินะคะกลุ่มจักรยานยนต์กลุ่มใหญ่เลยค่ะ
ก็ไปรวมกันอยู่ตรงเกาะกลางนะคะทางฝั่งเกาะพญาไทย
แล้วก็เกาะกลางของอนุสาวรีชัยสมรภูมิค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
แสดงว่าตรงแยกดินแดงนี่ไม่ค่อยมีแล้วแต่ว่าไปอยู่ที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิแล้วใช่
ดับกรองไฟที่ได้มีการจุดไปก่อนหน้านี้ค่ะ
พร้อมกับแถวตำรวจควบคุมฝุงชน

คุณเขมมาสอนค่ะเดี๋ยวขอภาพมุมกว้างนะคะเพื่อให้จะดูกลุ่มของตำรวจควบคุมฝูงชน อ๋อ มีสองกล้องแต่
แล้วก็มีการจุดพลุ
แล้วก็ตำรวจได้มาแล้วนะคะมีการยิงแก๊สน้ำตามาทางฝั่ง
ค่ะดังนั้นตอนนี้ที่กลุ่ม ผู้ชุมนุม ถอยร่นไปทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะทางฝั่งผู้ชุมนุมที่
ตรงฝั่งตรงนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อยู่จุดไหนบ้างคะ
คือถอยไปแล้วจะไปเจอเจ้าหน้าที่อีกจุดหนึ่งไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตมูฟตรงจุดตรงที่ตำรวจควบคุมฝุงชนได้ขยับมาก่อนนะคะ
เนื่องจากว่ามีการยิงแก๊สน้ำตาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไป ดูบรรยากาศตรงใจกลางอนุสาวรีย์ชัยสมร
ภูมินะคะ เนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ขยับแนวไปอยู่ตรงตรง จุดใจกลางของอนุสาวรีย์ชัย
นะคะเรายังเห็นควันไฟอยู่ตรงนี้นะ
ดับกองไฟที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาจุดเอาไว้นะครับ
แต่ว่าตรงจุดสำคัญณขณะนี้ก็คืออนุสวรีชัยสมรภูมิ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณสิริวัณรักษัตริย์และทีมข่าวของเรา
อยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถรายงานได้เพิ่มเติม
เพราะว่าอย่างที่เห็นในภาพอะค่ะก็จะมีกลุ่มควันอยู่จำนวนมากนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานมาอย่างต่อเนื่องว่าก็มีการใช้แก๊สน้ำตา
แล้วก็จะได้เห็นมีจุดเหมือนกับเป็นพลุนะคะครับ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามเกาะติดกันแบบ ต่อเนื่องเลย
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คงจะพยายามเดินหน้าในการกระชับพื้นที่นะคะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะฮะ
เพราะว่าสถานการณ์ณขณะนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องอยู่นะครับเดี๋ยว